ถ้าเกิดจะแยกประเภทหรือว่าแบ่งกันจริงเนี่ย
จริงมันมีรายละเอียดเยอะค่อนข้างเยอะนะครับ

ซึ่งคำจำกัดความง่ายๆก็คืออาวุธพวกนี้นะครับ
มันถูกควบคุมด้วยกฎหมายพระราชบัญญัติอาวุธปืน สองพันสี่
ก็ นานมากโบราณมากแล้วนะครับ

เรายังใช้กรอบนี้กฎหมายนี้ในการควบคุมอาวุธปืนในประเทศไทยอยู่

แล้วก็ผมขอเพิ่มเติมนี้ทางกรมมหาดไทยเนี่ย
ฉบับใหม่ขึ้นมาผมก็อยู่ในกลุ่มยกร่างนั้นด้วยนะครับก็
ถือว่าทันสมัยมากเลยแต่สุดท้ายก็ถูกตีตกในขั้นสุดท้าย อ่า
เสียดายนะครับ ทีนี้อาวุธปืนเนี่ยที่เราจะใช้งานกันอยู่ทั่วๆไป
ก็คือเป็นอาวุธโดยสภาพอยู่แล้วล่ะแต่ชื่อมันชัดอยู่แล้วนะครับ
อาวุธปืนนะครับก็จะแบ่งเป็นออโต้ลูกโม่โอเค
อันนั้นเราก็รู้กันอยู่แล้วนะครับทีนี้มันก็จะมีสิ่งที่เราเกิดขึ้น
เป็นรับวิพากษ์วิจารณ์ก็คือสิ่งเทียมอาวุธปืน
มีปืนก็คือปืนจริงนี่แหละ กับสิ่งเทียมอาวุธปืน ใช่ครับ
เทียมอาวุธปืนนะครับคราวนี้กลับไปที่ปืนก่อนนะครับก็เป็นปืนในระบบ
ก็คือปืนที่จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย อ่า
ผู้ซื้อจะต้องมีขออนุญาตอย่างถูกต้องมีคุณสมบัติตามที่ทางรัฐกำหนด
กับอีกปืนหนึ่งก็คือปืนนอกระบบ ปืนนอกระบบเนี่ยมันมีมาหลากหลายครับ
มีหนึ่งเป็นปืนที่ในระบบแล้วศูนย์หายไป นะฮะศูนย์หายไปก็กลายเป็นปืนเถื่อนเราเรียกกันง่ายๆว่าปืนเถื่อน
สองบางทีก็ไอ้ปืนในระบบเนี่ยนะครับไม่ได้ศูนย์หายหรอก
แต่เจ้าของขายนอกระบบลบทะเบียนบ้างอะไรบ้าง
เพราะอยากหาตังค์นะครับก็ลบทะเบียนก็ขายไปนะครับ
อีกอันหนึ่งก็คือ ไทยประดิษฐ์ ไทยประดิษฐ์เราเรียกกันว่าไทยประดิษฐ์นะครับ ไทยประดิษฐ์
ก็คือดังที่สุดก็ปืนอุทัยนะครับท่านท่านท่านพระ
ผู้การนะครับ ผมอ่านข่าวบ่อยปืนไทยประดิษฐ์อะไรเงี้ย
ใช่ อยู่ในกลุ่มไทยประดิษฐ์ ปืนปืนเถื่อนเหมือนกัน ปืนปากกา
ถือว่าเป็นปืนจริงไหมพี่ เป็นปืนจริงครับ

ประดิษฐ์นี่คือปืนปากกานี่คือปืนจริงเลย
ปืนจริงปืนไอ้อาวุธใดก็ตามนะครับ
ที่ขับดันด้วยพลังงานที่เกิดจากการแก๊ส
เนื้อดินขับถือว่าเป็นอาวุธปืนหมดนะครับ
แม้กระทั่งลมที่ถูกขับออกไปด้วยลมเนี่ยนะครับ

ครับ นั่น อ่า ยังเป็นปืนอัดลม นะครับ

เพราะฉะนั้นปืนเนี่ยที่ต้องลงทะเบียนเลยนะ
ปืนยังไงก็ต้องลงทะเบียนกับกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย

แต่ถ้าไม่ลงทะเบียนจะเป็นประเภทไหนก็แล้ว
แต่จะเป็นแบบประดิษฐ์ไม่ประดิษฐ์

ทีนี้มันก็มีการ ออกแบบอาวุธปืนประเภทใหม่
เพื่อตอบโจทย์ของคนที่ไม่ต้องการใช้ปืนจริง
หรืออยากจะเล่นปืนจริงแต่ไม่มีกำลังซื้อ

ก็เป็นปืนพลาสติกเป็นปืนอะไรอย่างนี้นะครับ
เทียมอาวุธปืนแต่ไม่ยิงไม่ไม่สามารถยิงได้กระสุนจริง

อันนี้กฎหมายเขากำหนดเอาไว้ว่ามันคือสิ่งเทียมอาวุธปืน
ก่อนหน้านี้ยังไม่มี นะครับ อ่า
แต่มันเริ่มแพร่หลายขึ้นแล้วมันออกแบบใกล้ความเป็นจริงมากขึ้น
เหมือนจริงเลยบางทีเนี่ยถ้าคนไม่คุ้นเคยกับมันเนี่ยนะครับ

แล้วก็ต่อมามันเคยแพร่ระบาดขึ้น
ก็เลยออกพระราชบัญญัติสิ่งเทียมอาวุธปืน
เอาไอ้กลุ่มเนี้ยนะครับเข้าไปอยู่ในกลุ่มสิ่งเทียมอาวุธปืน ครับ
สิ่งเทียมอาวุธปืนปัจจุบันที่เรารู้จักกันดีก็คือบีบีกัน
เข้ามาสู่ยุคของบีบีกันแล้วนะครับ
บี บี กัน บี บี กันเนี่ยก็จะมีสองระบบหลัก

แต่ไม่มีการจุดระเบิดเหมือนกับปืนจริง
ขับดันด้วยแก๊สแก๊สอัดแก๊สกระป๋องแก๊สหรือลมธรรมดานี่
กับอีกระบบหนึ่งก็คือขับดันด้วยไฟฟ้า
ปั่นด้วยมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ
แล้วเพื่อไม่ให้เกิดอันตรายเขาก็จะมี

ต้องมีความเร็วไม่เกิน ห้าร้อยห้าสิบ ฟุตต่อวินาที
เพราะถ้าเร็วกว่านั้นเนี่ยมันอันตรายแล้ว

หนังนี่เข้านะโดนเนื้อนี่เข้านะครับ

แล้วก็มีลูกอีกประเภทหนึ่งเราเรียกว่าลูกลูกลูกเหล็ก อุ้ยลูกเหล็ก
ลูกเหล็กครับเป็นลูกเหล็กทรงกลมเลย
มันอันตรายแล้วแต่ลูกเหล็กก็จะควบคุม
แต่ก็ยังมีการลักลอบนำเข้ามากันนะครับ

ท่อของมันเนี่ยหนึ่งลำกล้องมันไม่มีเกลียว แล้วท่อของมันเป็นแค่ท่อทองเหลือง
ส่วนใหญ่ก็ประมาณหกมิลท่อเล็กๆนะครับ
ไม่มีเกลียวแล้วก็เป็นท่อทองเหลืองบางๆนะนั่นก็คือ ลักษณะโครงสร้างของมัน
ก็แล้วแต่ผู้ผลิต นะแล้วแต่ผู้ผลิตแล้วแต่โมเดลที่เขาทำขึ้นมา อืม
แล้วก็ขับดันด้วยแก๊สขับดันด้วยพลังงานไฟฟ้า
เพราะฉะนั้นมันไม่มีทางที่จะเอากระสุนจริงเนี่ยเข้าไปจุดไปใช้ได้
อย่างบีบีกันพี่แต้มถ้าเกิดเอากระสุนจริงไปใส่
คือโครงสร้างมันไม่ได้ มันก็อย่างที่อาจารย์พูดว่าโครงสร้างไม่ได้
เพราะว่าบีบีกันเอาอย่างแบงค์กันเนี่ยมันเหมือนของจริงทุกอย่างเลย
แม้แต่ระบบ ในการที่จะทำให้ลูกกระสุนขับเครื่องไปเนี่ยเหมือนทั้งหมด
เปลี่ยนบางอย่างก็สามารถจะทำไม่ได้ แต่บีบีกันเนี่ยหนึ่งยังโครงสร้างมันใช้สำหรับลูกพลาสติกไง มันไม่ใช้ อ่า

เพราะฉะนั้นไอ้ตัวตัวของมันเนี่ยมันก็จะเป็นพลาสติกอะไรนะใส่กระสุนจริงมันก็
ตัวที่มันจะตัวที่อย่างกระสุนเนี่ยเอาตัวเราจะเปลี่ยนลำกล้อง ขนาดมันก็ได้
ลำกล้องมันไม่ได้แล้วระบบมันไม่เหมือนกัน
เพราะอย่างเมื่อกี้ที่อาจารย์พูดบางทีมันใช้แก๊ส
ต้องเติมแก๊สไงเติมแก๊สพอมีแรงแรงนั้นมันก็ถึงทำให้ลูกเคลื่อน
แล้วบางทีก็ ไฟฟ้าแต่แบงค์กันเนี่ยมันขับเคลื่อนด้วย ดินปืน
ใช่ไหมแล้วรูปร่างมันก็ไม่ได้
บีบีกันเข้าไว้ส่วนมากก็คือเล่นเกมกีฬา
เป็นเกมกีฬาเอาไว้ยิงยิงยิงนกยิงหนูระยะใกล้
แล้วแล้วแบล็งกันมันมาตอนไหนฮะ มันมาตอนไหน อ่าโอเค คราวนี้
Detail เรื่อง blank gun ก่อนที่มาของมันนะครับ มันมาจากกระสุน blank กระสุน blank ก่อน กระสุน blank ก็ ครับ
คือกระสุนที่ยิงได้มีเสียงดัง แต่ไม่มีหัวกระสุนออกไป ซึ่ง
ที่เรียกว่า blank gun เพื่อใช้กับกระสุน blank เพราะถ้าคุณใส่กระสุนจริงไปอะมันจะไม่ออก
คือเขาออกแบบรังเพลิงใส่กระสุนจริงไม่ได้
คือใส่ไม่ได้เลย ใช่ออกแบบให้ใส่กันไม่ได้
อย่าว่าแต่ใส่ไปแล้วยิงไม่ออกคือใส่กระสุนจริงไม่ได้เลย
ไอ้ blank gun เนี่ย ต้องใส่ลูก blank gun เท่านั้น ถูกต้อง อ่า
แล้วหน้าตาเหมือนกันเลยนะแต่ต้องใช้ลูกแบงค์ลูกแบงค์ของมันเท่านั้น
เพื่อเอา ไว้เล่นหนังแสดงหนังหรือ ซ้อมได้ไหมพี่ซ้อมก็ได้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุก และ ปล่อยตัว ปล่อยตัวนักกีฬา
ทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับแล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ